ทุกคนน่าจะยังจำกรณีของน้องเตยกับย่าสาวได้

ที่น้ำใจหลั่งไหลไปช่วยเขา
เงินบริจาคนี้ห้าล้านกว่า
แล้วก็หลายหน่วยงานไปช่วยเหลือรวมไปถึง
ย่าเสาที่ตาเนี่ยบอดสองข้างใช่ไหม
คุณผู้ชมมีความคืบหน้าอยากให้ฟังกัน
นี่ครับนักข่าวไปที่บ้านของย่าหลานคู่นี้อีกครั้งหนึ่งที่บุรีรำ
เจอย่าเสานะย่าเสาก็นั่งอยู่ที่เตียงหน้าบ้านครับ
กับน้องเตยหลานวัยสี่ขวบก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่
ย่าสาวเนี่ยบอกตาข้างซ้ายที่บอดสนิทเนี่ย
บอดมา ยี่สิบ ปีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ปรากฏว่ากลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตาซ้ายนะส่วนตาขวาเนี่ยที่เพิ่งบอดสนิทเมื่อสองปีก่อน

เอ้าทำไมมองเห็นนะย่าเสา
ย่าเสาบอกน่าจะเป็นเพราะได้รับการรักษาจาก
แพทย์แผนปัจจุบันของทางโรงพยาบาล
รวมไปถึงอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต

ที่เรานำเสนอไป อะพี่เบิร์ต เอามือไป ถูถูถูถูนั่นน่ะที่เอา มือมาถูถูถูตาแกนะ
ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับอาจารย์เอก

แล้วตอนนี้ย่าเสาเดินเข้าออกได้โดยไม่ต้องใช้ไม้คำทางแล้วครับ

นี่ยาเสาเดินคลำหยิบขวดโหลมา

บอกถูกหรือเปล่าย่าเสาไหนลองดูหน่อย ค่ะ อันนี้กี่นิ้วคะ อืมนี่ล่ะคะ อืมนี่ล่ะคะ สองนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้ว อันนี้มันก็ติดกันสามนิ้ว ดีใจมากดีใจจนร้อง อ๋อ คุณยายคิดว่าที่คุณยายมอง

แบบผสมผสาน มีทั้ง แพทย์แผนปัจจุบันของโรงพยาบาลแล้วก็อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะคุณผู้ชม แต่ย่าสาวยังบอกอีกว่าโอ๊ย ย่าเห็นแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว แล้วก็มีความหวังด้วยนะว่าถ้าได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงตาขวาด้วยใช่ไหมที่เพิ่งบอดสนิทเมื่อสองปีก่อนอาจอืม ค่ะ ค่ะ

ก็ตั้งใจว่าหากเงินที่ภาครัฐช่วยมามันไม่เพียงพอก็จะเอาเงินห้าล้านเก้านี่แหละมาใช้เพิ่ม จะได้มีบ้านอยู่อาศัยได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยต่อการดำเนินชีวิตครับอืม อืม นะครับอะถ้าไงภาครัฐก็สร้างให้พอเถอะเงินนั้นก็จะได้เก็บไว้ใช้ต่อ นะครับ ค่ะ อืม ครับ ค่ะ